สูญเสียที่เกิดจากน้ำ
คุณผู้ชมค่ะครอบครัวนี้สูญเสียคุณแม่อายุห้าสิบเจ็ดปี
ที่ป่วยเป็นโรคแขนขาอ่อนแรง

ก็เลยออกมาเดินเล่นค่ะ

เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคือมันดึกมากแล้ว
ก็ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คือ เวลาประมาณสักห้าทุ่มครึ่ง
เนี่ยค่ะแล้วท่านก็ว่ายน้ำแบบนี้ค่ะ

แล้วพยายามเอามือประคองขาขึ้นมาพาดที่ขอบสระ

แต่ไหว้ได้ไม่นานค่ะ เนี่ยฮะ
เนี่ยค่ะสักพักนึงเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
อยู่เนี่ยร่างก็จมลงไปแบบเงียบ
แล้วตรงจุดนี้คือเขาบอกว่าคนดูแลสระก็ไม่อยู่
เพราะฉะนั้นตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครเห็นแม้แต่คนเดียว
นะคะสุดท้ายท่านก็เสียชีวิตค่ะ
ตำรวจสพบวินไปตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นสระน้ำในหมู่บ้านนะคะที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา
ในสระพบศพของคุณป้าลาวัลสับโพอายุห้าสิบเจ็ดปี

ซึ่งลูกสาวผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่าแม่เป็นโรคแขนขาอ่อนแรง
แล้วเมื่อวานเกิดอาการน้อยใจคนในบ้าน
ก็ใช้วอคเกอร์เนี่ยค่ะพาตัวเองเดินออกมาจากบ้าน
ซึ่งคนที่บ้านเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะว่าแม่ก็จะออกไปเดินเล่นนอกบ้านแบบนี้ประจำ
ก็มีวอคเกอร์อันหนึ่งแล้วก็เดินไปนะคะ
จนกระทั่งเอ๊ะนานผิดสังเกตก็ไม่กลับมาสักที
คราวนี้ทางบ้านเริ่มร้อนใจค่ะว่าเอาทำไมแม่ไม่กลับสักที
ก็ช่วยกันออกตามหาหายังไงก็หาไม่เจอ
คงไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าท่านมาว่ายน้ำนะคะ
จนกระทั่งเมื่อเช้านี้คนดูแลสระน้ำแจ้งมาว่า
พบศพคนลอยอยู่ในสระน้ำซึ่งสุดท้ายก็พบว่าคือแม่นั่นเองนะคะ
ตำรวจคาดว่าผู้ตายน้อยใจคนในบ้านก็เลยออกมาเล่นน้ำคนเดียวค่ะ
แต่ด้วยความที่แขนขาอ่อนแรงก็เลยทำให้พลาดและจมน้ำเสียชีวิต
ก็เดี๋ยวจะส่งร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
และคืนร่างให้กับครอบครัวเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ